คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่ความปังของสองซุปตาตัวแม่หน่อยดีกว่า
เขามาเจอกันทีเดียวสองคน
ห้างแตกแตกแตกไปเลยค่ะ
แล้วกลางห้างดังย่านลาดพร้าวนี่เองคุณขาดูดี
พัชราภาและคุณเจนี่อารพันธ์
ผมแดงโอ้โหยิ่งใหญ่มาก

เรียกได้ว่าเป็นงานที่เรียกเสียงกรี๊ดจากเหล่าแฟนคลับได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
เมื่อสองซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภาและเจนนี่ค่ะ
มาร่วมงานอีเวนต์เปิดสาขาใหม่ของแบรนด์กระเป๋าชื่อดัง
ซ้ายก็สวยขวาก็สวย
แล้วทั้งคู่เนี่ยเปิดตัวมาด้วยการเดินโพสต์จากบันไดเลื่อน

เท่ด้วยชุดสูตรแบบโอเวอร์ไซต์

มีความแบบวิบวับบนตัวเสื้อเบา
แต่จุดโฟกัสอยู่ที่ตัวเสื้อตักข่ายด้านใน

มันตาห่างไปนิดนึงแบบนี้จับปลาไม่ได้นะ ผิวพี่อ้ำ
แล้วผิวพี่อ้ำเขาดีมากมันผ่องออกมาเลยอะ
สวยมากคุณผู้ชมสมกับเป็นเจ้าของฉายาเซ็กซี่ตลอดการดูสิ
เสยผมเบาอุ๊ยสวย
คือหลายคนบอกว่าแม่มาแบบน้อยแต่มากนะแต่มันสวยจริง
แล้วมาพร้อมกับหน้าม้าสวยละมุนมากเลยค่ะ

สวย เพื่อนฉีดยาแล้วหนึ่ง
ส่วนคุณแม่ลูกหนึ่งมาเหมือนกันคุณเจนนี่

บราโว ต้องใช้ประโยคฮิตช่วงนี้เขายังใช้ได้อยู่นะ งานไม่ใหญ่แน่นะวี ว่า

อย่างที่คุณพลอยบอกลากหางปลามาเลยค่ะ
คือเป็นชุดเดรสสั้นนะข้างหน้าแต่ข้างหลังคือนู้นหางปลายาวสี่เมตรนะแล้ว
ผมเนี่ยสีแบบชมพูแดงเขาบอกว่าเป็นสไตล์แบบเหมือนสาวเมอร์เมด
เราก็อดแซวไม่ได้นะแม่สีสันแสบสวงชวนมองมากเลย
ลุคนี้ทำให้คุณเจนี่ดูเด็กลงไปอีกสิบปี
จากตัวแม่มาให้ได้ดูความสวยความแซ่บกันแล้วนะ
ก็เปิดโอกาสให้ได้เมาส์มอยกันด้วย
เริ่มกันที่พี่อ้ำก่อนเขาไปสิงคโปร์มาจะได้ดูไหม
ไปเที่ยวกันมากับทริปเพื่อนแล้วก็ไฮโซโพกด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นเหล่าเกมเมอร์รวมตัวไปเชียร์น้อง
ตัวแทนประเทศไทยแข่งเกมแบบติด ชอบเล่นเกมมาก ชอบมากเลยนะ
พี่อ้ำชอบเล่นเกมมากแล้วพี่อ้ำบอกเลยว่า
คลิปนี้จัดเต็มทุกอย่างทั้งเรื่องเที่ยวเรื่องกิน

โล โอ้แค่สามเองเนี่ย
แต่เนี่ยพี่อ้ำบอกน้ำหนักขึ้นแล้วนะหุ่นเขายังเฟี้ยวเหมือนเดิมเลย
ตอนนี้เห็นบอกว่าพยายามลดอยู่ด่วน
เพราะว่ามีงานเจาะอยู่แล้วตอนนี้นะคะต้องรีบเลย
รวมไปถึงโมเมนต์หวานตอนไปเที่ยวต่างประเทศกับไฮโซโพกเป็นยังไง
ให้แม่เล่าเองดีกว่าฟังจ้า
ไปสิงคโปร์น้ำหนักขึ้นสามโลแล้วอ้ำลดวันเดียวสองโล

แบบไม่รู้ตัวเลยว่าวันต่อไปเตรียมเสื้อผ้าไปชุดหนึ่งใส่ไม่ได้อะ

ไม่มีค่ะอยู่กับเพื่อนตลอดเวลา
ในหมู่เพื่อนนั่นแหละ
เป็นสไตล์แบบเพื่อนกันเพื่อนกัน
มาในเพลงทดลองใช้
งานนี้พี่อ้ำใจดีมากเลยนะเพราะว่าอะไรพี่อ้ำ
ส่วนทางด้านคุณแม่เจนนี่ค่ะก็มาอัปเดตความเปรี้ยวแซ่บของ

น้องเนี่ยชมคุณแม่ทุกวันเลยตื่นมาปุ๊บอุ๊ยมะมี่สวย
มามิเหมือน mermaid เลยเออน้องชอบนะคะ
เรื่องคลั่งผอมเนี่ยทุกครั้งที่เจนนี่ลงรูปเลย
เจนนี่บอกไม่รู้เป็นอะไรคอมเมนต์เยอะมากบอกว่า
อุ้ยเจนี่กินข้าวบ้างเถอะโอ้นะข้างผอมไปแล้วหรือเปล่า
ยังไงนะเจนนี่เขาบอกอย่างนี้นะฮะ
ฝากบอกชาวเน็ตด้วยถ้าจะเมาได้นะ
แต่ถ้าจะบอกว่าเมาว่าคลั่งผอมเนี่ยช่วยเปลี่ยนหน่อย
เปลี่ยนเป็นว่าเออเมาส์หน่อยว่าคลั่งออกกำลังกาย

สวยหนูอยากผมแดง
อยากดูแลสุขภาพตัวเองมากกว่าปกติ
มากกว่าตอนที่เราแบบเป็นแบบวัยรุ่นนะคะ
จริงแข็งแรงค่ะคลั่งออกกำลังกาย

ถ้าเรารู้ว่าเราแบบทำอะไรอยู่เราทำงานตรงหน้ากล้องอะค่ะ
เรารู้ว่าเราต้องเป็นยังไงต้องทำอะไร
เขาคลั่งออกกำลังกายเขาดูแลตัวเองดี
คุณรู้ไหมว่าคุณเจนนี่อายุเนี่ยเลขสี่แล้วนะ
แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยก็อยู่ที่หลักสี่

คะ ยี่สิบสองค่ะ นี่มันครึ่งตัวของดิฉัน
พลอยเชอรี่เลขเบิ้ลนะ
เอาอีกแล้วแม่ สี่สี่กับสองสองนะแม่นะ
ดูว่าเขาดูแลตัวเองได้ดีขนาดไหน
คุณผู้ชมค่ะดูเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันนะคะ
ใช่เขาไม่ได้เรียกว่าคลั่งผอมเขาเรียกว่าคลั่งออกกำลังกาย